จริงก็ไม่คิดว่าจะมาขนาดนี้นะครับ
คิดว่ามันไม่ใช่คดีอะไรที่มันสลับซับซ้อนอะไรมาก
มันน่าจะจบได้ตั้งแต่ตอนที่ทางกองปราบแถลงแล้ว
ตอนนี้เราก็ไม่รู้ว่าเรื่องทางกองปราบ
ที่ได้มีการแจ้งความไปเนี่ยมันไปถึงไหนยังไงแล้ว
นะครับก็อยากจะให้ช่วยเร่งรัดดำเนินการให้หน่อย

ก็เป็นระยะเวลาที่ยาวนานนะ
แต่ว่าก็คงจะต้อง พิสูจน์กันต่อไป

ก็เราก็เชื่อมั่นในความจริงของพยานที่มีอยู่นะครับนะครับ
ว่าว่าเขาจะพูดตามความเป็นจริง
ไม่ว่าเขาจะจะเบิกความยังไงก็แล้ว
แต่ผมก็เชื่อว่าในส่วนที่ที่เขาบอกเบิกความไปนะ

ก็รออีกสักพักนะครับเดี๋ยวความจริงก็ปรากฏนะครับ

ตอนนี้เรื่องเข้าสู่เรื่องของกระบวนการของศาลแล้ว
ก็รอสักระยะหนึ่งเดี๋ยวความจริงก็ปรากฏครับ

แล้ววันนี้ ในครั้งนี้เรื่องของคดีอาญาเนี่ย
ผมเองเป็นโจทย์ฟ้องทางลุงจรูนนะครับ
ว่ายักยอกทรัพย์แล้วก็รับของโจร

ทรัพย์เป็นของเราใช่หรือไม่

และยืนยันได้ว่าทรัพย์นี้เป็นของผมแน่นอน

หน้ามันไม่ถูก ข้างหน้าไม่ถูกจริงๆอะ นี่ เออ เออ

เราไปเก็บไว้ที่ไหนหรือเปล่ามันเราซื้อเยอะเกินไง
งวดเนี้ย เอ้าอาจารย์ ซื้อของไอ้พัดมาเพื่อนน่ะ
มาไว้ให้อาจารย์ แล้วเลขตัวนี้มันอยู่ที่อาจารย์น่ะ
แต่ไม่รู้เราไปซุกไว้ไหนไงหาไม่เจอ
เราว่าเราถูกรางวัลที่หนึ่งนะแต่ไม่มี เออ บ้าแล้วนี่

ที่หนึ่งหรือเปล่าเนี่ย โอ้ มันมีจริง ๆ อาจารย์ คิดว่ามันน่า
เดี๋ยวต้องดูก่อนว่าเราไปไว้ที่ไหนหรือเปล่าเมื่อวานลูกตรวจเลยไม่เจอใช่ไหม เจอ
เนี่ยดูดูต้นคั่วจะไอ้ต้นเจ้าที่เขาถ่ายรูปส่งมาให้เนี่ย
ของไอ้พัด เพื่อนสนิทของเราเนี่ย เออ พัดค้าขายให้ใครให้เราไหม
เราว่าเราเอาเจ็ดสองหกไปมันใช่ต้นขั้วนี้ไหม
เพราะมันมีอยู่สอง ที่รัฐเขาเอาจากพี่พัฒน์จะค่ะไปส่งให้ อาจารย์ เออเอา จากไอ้ พัดมา ก็มีบางส่วน เออ เออ เออ เออเดี๋ยวเดี๋ยวอาจารย์ลองไปค้นดูก่อนนะ เออ ก็คือเลขนี้ เลยเพราะฉะนั้นอาจารย์นั่นแหละถูกรางวัลที่หนึ่ง เออทีนี้เราไม่รู้ว่าลอตเตอ เพราะ อาจารย์แล้ว
ไปไว้ไหนไงหาไม่เจอ การหาดี เราซื้อ
มาเยอะเกินซื้อมาจากอีสานสองสามหมื่นไม่รู้ปนปนไปไม่รู้เอาเอาไปให้ใครหรือเปล่าฟังข่าวจากญาติสิ

โอ้โห เออเออเดี๋ยวลองหา
อาจารย์ให้ติ๊บก็ดีใจแต่ถ้าไม่ให้ก็แค่อยากรู้เฉย อยู่ไหนตอนนี้อยู่ไหน ก็

มาทวงเงินเนี่ย ก็จะทวงเงิน
รู้สึกอันอันอันเมื่อวานมันหกหมื่นแล้วหกพันแล้วอันเก่า
มันมีซ่องคัน หกหมื่นแล้ว เดี๋ยวหาลอตเตอรี่ก่อนเนี่ยอารมณ์ไม่ดี เครียด

วันนี้ก็เป็นนัดที่หกแล้วนะคะ
สำหรับการเข้าไปให้ข้อมูลกับสารท่าน
สารท่านจะรับไว้เป็นคดีหรือเปล่านะคะ

แล้วเรียบร้อยนะคะเพราะฉะนั้นรอบนี้ก็จะเป็นพยาน
ที่ทางทนายวรยุทธ์เตรียมเอาไว้นะคะ
เพื่อที่จะเข้าไปให้ข้อมูลกับทางผู้พิพากษา
ว่าพยานนี้มีน้ำหนักมากแค่ไหน

สามารถบอกเรื่องอะไรได้บ้างที่จะทำให้สารเชื่อได้ว่า
คดีที่ว่านี้มีมูลนะคะ
วันนี้สายแรกเลยทุกคนยังอยู่ที่นู่นค่ะคุณผู้ชมยังอยู่ที่นู่นนะคะ
เพราะฉะนั้นสายแรกเราจะคุยกับทางทนายของครูปรีชาก่อนนะคะ

ไม่เหนื่อยหรอกครับเพราะว่าผมไม่ได้เป็นคนซักค้านพยานครับ
ไม่มีลุ้นไม่มีอะไรเลยนะคะสบาย

ทนายวรยุทธ์คะวันนี้เนี่ยได้คนเดียวใช่ไหมคะทั้งวันอะ

ก็คือเจ๊บ้าบินถูกไหมคะ

เจ๊บ้าบินเป็นยังไงบ้างพอจบสารวันนี้เหนื่อยไหม?

ค่ะ เอ๊ะ ทนายวรยุทธ์คะ เวลา เวลาที่อย่างฝั่งของฝั่งครูนะ ฝั่งครูปรีชาเตรียมไปพยานวันนี้เนี่ย
พอเป็นเจ๊บ้าบินเนี่ยการที่เจ๊บ้าบินจะจบตั้งแต่ครึ่งวันแรก
หรือว่าลากกันมาจนถึงจบวันเลยถึงเย็นเนี่ยนะคะ

ก็ในส่วนของ พยานปากอื่นยังสืบไม่เสร็จนะครับ

ก็พยานถามว่าเจ๊บ้าบินทำไมต้องมามานัดที่หกใช่ไหมฮะ

หมายถึงว่าคือการที่จะสั้นจะยาวเนี่ย

วันนี้มีการใช้ หลักฐานอะไรยื่นนอกเหนือจากตัวเจ๊บ้าบินไหมคะ
เรื่องเรื่องกระบวนการในศาลนี่มันยังตอบไม่ได้เลยนะฮะ

มีบอกได้แค่ว่าวันนี้ก็นำพยาน
เบิกความในส่วนของพยานก็ยืนยัน
ตามที่เคยให้การไว้อะไรประมาณนี้พูดได้ฮะ
แต่ว่าในส่วนที่จะบอกว่ามีการใช้พยานหลักฐานอะไร
กันยังไงตอบกันยังไงอันนี้คงไม่ได้ครับ
เจ๊บ้าบินคราวหน้ามาอีกไหมคะหรือว่าจบแล้ววันนี้คะ คราวหน้า ก็คราวหน้ายัง
ถ้าถ้าศาลท่านมีมูล
ก็คราวหน้าต้องมาเบิกความในชั้นพินาครับ
หมายถึงว่าคราวหน้าจะมีหรือไม่มียังไม่แน่หรือว่ามีแน่คะ
ยังไม่แน่ก็ถ้าก็หมายถึงว่าถ้าหมายคุณหมายถึงว่าถ้าพยานปากนี้จะมาอีก
ก็คือสารท่านต้องสั่งมีมูลแล้วก็มาเบิกความอีกในชั้นพิจารณาครับ
ทนายวรยุทธ์คือครั้งนี้เนี่ยเป็นครั้งที่หกถูกไหมคะ

ซึ่งคือก่อนหน้านี้ที่เราคุยกันเนี่ยตั้งแต่ปลายเดือนกันยาเนี่ยนะคะ
บอกไว้ว่าจะมีวันที่ ยี่สิบสอง และ ยี่สิบสาม พฤศจิกายนอีก
ตกลง ยี่สิบสอง กับ ยี่สิบสาม พฤศจิกายนจะมีไหมคะ?

เพราะว่าเราก็ยังเหลือพยานอีก
ไม่เกินสามปากที่แถลงสารไว้ครับ
ว่าเราจะให้เสร็จในช่วงรอยกระทงนี่แหละครับ
คือมีทั้ง ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ติดกันเลยใช่ไหมคะ?

แปลว่า ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ต้องให้ได้หมดทั้งสามปากที่เหลือใช่ไหมคะ?

ปากที่ว่าข่าวออกมาว่าที่แน่มีรองผู้บัญชาการ

แล้วแล้วมีอีกสองคนเนี่ยเคยอยู่ในข่าวไหมคะทนายวรยุทธ์
อันนี้เอาไว้ให้ทีมกฎหมายที่จะนำสืบเขาพิจารณาดูครับ
ในส่วนของสองวันที่เหลือเนี่ยนะคะเจ๊บ้าบินจะต้องขึ้นอีกหรือไม่เนี่ย
ขึ้นอยู่กับผู้พิพากษาเหรอคะไม่ใช่ขึ้นอยู่กับทาง
ไม่ใช่ฮะเดี๋ยวจะเข้าใจผิดกัน
ในส่วนของเจ๊บ้าบินตอนนี้ตอนนี้เสร็จไปแล้วนะฮะ

ทีนี้อีกสามคนในสองวันที่เหลือใช่ไหมคะทนายวรยุทธ์

คนที่ว่านี้มีรองกฤษณะด้วยใช่ไหมคะ?

ยังไม่รู้ตัวครับพอดีผมเพิ่งขอหมายจากศาลไป

ใครต้องเป็นคนส่งไปคะทนายวรยุทธ์เป็น
ผมขออนุญาตศาลเป็นคนนำส่งด้วยตัวเองครับ
จริงคือใครเป็นคนส่งก็ได้เหรอคะ

จะส่งทางปริศนีย์ก็ได้ครับแล้วแต่ครับ
และอีกสองคนล่ะคะบอกบอกไว้ได้ไหม สองคนที่บอกไม่ได้ฮะ
อันนี้เป็นจะเป็นก็จะเป็นประจักษ์พยานนั่นแหละครับแต่ว่าจะนำมาสืบให้เสร็จ
ภายในสองนัดที่เหลือนี่ครับค่ะ
คือที่บอกไม่ได้เนี่ยเพราะว่าคือผิดกฎหมาย
หรือว่าเป็นในแง่ของยุทธศาสตร์ในการสู้คดีคะ?
ผมกลัวว่าเดี๋ยวจะมีกลัวความปลอดภัยของพยานด้วยครับ
อ๋อไม่ได้เกี่ยวกับว่าอันนี้ยังไม่ถึงสาร
ไม่ใช่ว่าจะผิดกฎหมายแต่ว่ามันมีผลต่อการสู้คดีใช่ไหมคะ
ใช่ครับมีผลมีผลต่อตัวพยานครับ

ถ้าสมมุติทนายวรยุทธ์เอาเขาเรียกอะไรเอาหมายไปให้ใช่ไหม

พยานคนไหนก็แล้วแต่ไม่ใช่เฉพาะท่านรองกิจสนะเนี่ย
ปฏิเสธได้ไหมว่าไม่ขึ้นไม่เกี่ยว
ท่านจะปฏิเสธก็ได้ท่านต้องนำหนังสือมาแจ้งที่ศาล
กล่าวถึงเหตุผลที่ที่จะไม่มาสารครับ

ทนายวรยุทธ์อย่างอย่างเจ๊บ้าบินเนี่ย
คือคุ้นเคยกับทนายวรยุทธ์อยู่แล้วนะคะก่อนที่จะขึ้นศาล
แต่อย่างรองกิจสนะเนี่ยคือต้องไปต้องไปคุยต้องไปเหมือนกับทบทวนความจำอีกที
ให้ท่านเตรียมเอกสารให้ท่านลำดับความเอาไว้อีกไหมคะก่อนขึ้นศาลนะคะ
เราทำอย่างนั้นไม่ได้ครับในฐานะทนายความ
เราจะไปเตรียมพยานอะไรต่างไม่ได้เลยฮะ
หมายถึงทำไม่ได้เพราะว่าเป็นตำรวจหรือว่าทำไม่ได้กับพยานทุกคนคะ
พยานทุกปากทุกปากเลยฮะ
โดยโดยวิธีพินาความแล้วเนี่ย
การที่จะไปเตรียมพยานไปเสี่ยมสอนพยานหรือว่าจะไปอะไรกับพยานเนี่ย

นายความมีหน้าที่แค่นำพยานหลักฐานนำเสนอกับสารตามความเป็นจริง
ส่วนพยานก็มีหน้าที่เบิกความไปตามความเป็นจริงที่ตัวเองประสบพบมาแค่นั้นเองครับ
ค่ะปกติเขาก็ไม่ทำกันเลยเหรอคะในวงการนะคะ
ก็ตามกฎหมายบรรยัติไว้อย่างนั้นแต่ว่าตามแต่ว่าความเป็นจริง
ส่วนใหญ่เขาก็จะมีการเตรียมกันอะไรกันก็เป็นที่รู้รู้กันอยู่ครับ
อันนี้ผมพูดถึงวิธีพินาการกระทำทั่วไปนะฮะ ค่ะ ครับ
เพราะบางทีมันก็บางทีก็ทำให้มันรวดเร็วขึ้น
แต่ว่ากระบวนวิธีวินาความไม่ได้อนุญาตให้ทำอย่างนั้น
แต่ว่าเนื่องจากว่าบางทีพยานมันก็มีหลายระดับนะฮะ
บางทีพนักงานอายการที่จะต้องฟ้องเองอะไรอย่างนี้
สารท่านก็เข้าใจก็เอาให้ซ้อมกันมาหน่อย
จะได้ไม่ทำให้กระบวนพินาล่าช้าอะไรอย่างนี้

ทนายวรยุทธ์คะนอกจากรองกิจสนะแล้วเนี่ย
อีกสองปากเนี่ยจะเป็นอีกสองเจ๊ไหมคะ?
อ่าสองเจ๊เบิกไปแล้วนี่ครับ
เบิกไปแล้วฮะเจ๊พัดกับเจ๊บ้าบินเบิกไปแล้วครับคนเดี๋ยวนะ
คนที่จะขึ้นเนี่ย เราเคยเห็นหน้าค่าตาได้ยินชื่อเสียงหรือว่าเป็นตัวละครในข่าวมาก่อนไหม
คือตอนนี้เนี่ยก็คือคนที่จะขึ้นก็เป็นประจักษ์พยานที่
ณเวลานี้เนี่ยที่ที่ดูกันอยู่ก็คือว่าทางทีมทางทีมกฎหมายก็พินากันอยู่ว่าจะจะเอาใครขึ้นนะฮะยังกำลัง
ยังไม่ได้ตัดสินใจแต่เป็นประจักษ์พยานทั้งคู่เลยฮะ ตอนนี้มีประจักษ์พยานหลายปากที่อยากจะขึ้นศาลนะฮะ ค่ะ
ค่ะดิฉันกำลังจะถามว่า ตัวพยานหรือว่าทนายความเนี่ยมันมันควรจะรู้ก่อนล่วงหน้าที่จะถึงเวลาขึ้นศาลสักกี่วันคะ
หรือแล้วแต่ทางทนายเลยคะ
ก็อยู่ที่ทนายความนั่นแหละฮะเพราะว่าหน้าที่ของทนายความก็น่าก็เราก็จะรู้แต่ว่ามันยังไงเสียมันก็ต้องอยู่ในพยานบัญชีพยานที่อ้างไว้นะครับ
ขอให้แค่อยู่ในบัญชีพยานใช่ไหมคะ
ใช่ครับเพราะว่าเพราะว่าการที่จะนำสืบพยานหลักฐานก็มีต้องมีการระบุบัญชีพยานไว้อยู่แล้วครับต่อสารไว้เบื้องต้นแล้วครับ
ทนายวรยุทธ์อย่างสมมุตินะสมมุติเรียนขอความรู้ทนายด้วยนะคะคืออย่างเจ๊บ้าบินอย่างเงี้ยเราพอเราฟังวันนี้เนี่ยคือเจ๊บ้าบินเนี่ยจบแล้วจบ
อ่าแต่สมมุติว่ามีพยานปากอื่นขึ้นไปเพิ่มแล้วมีบางอย่างที่ยังเกี่ยวกับเจ๊บ้าบินอยู่เจ๊บ้าบินกลับไปเข้าใหม่ได้ไหม
ไม่ได้หรอกครับเพราะว่าถือว่าพยานปากนี้สิ้นสุดกระบวนการพินาไปแล้วครับ คือปิดแล้วปิดเลยใช่ไหมคะ
ผิดแล้วผิดเลยฮะถ้าขาดตกบกพร่องล่าช้าก็ต้องไปแก้ตัวเอาชั้นพินาครับ
คือเว้นแต่ว่าเว้นแต่ว่าอย่างวันนี้เจ๊บ้าบินจบวันเว้นแต่ว่าสารท่านนัดไว้แล้วว่าอ้าวเดี๋ยวคราวหน้ายี่สิบสองมาอันนี้ถึงจะได้สารท่านต้องเป็นคนนัดใช่ไหมคะ
สารท่านกำหนดไว้ทั้งทั้งโจทย์จำเลยแล้วก็สารท่านก็กำหนดวันนัดกันไปเรียบร้อยแล้วครับ
อ่าทนายวรยุทธ์ตกลงแล้วเนี่ยคดีนี้เนี่ยจะต้องเสร็จสิ้นภายในวันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายนแล้วที่เหลือคือขั้นตอนของผู้พิพากษาแล้วใช่ไหมคะ
อ่าถูกต้องครับ ไม่มียืดไม่มีย้วยกว่านี้แล้ว
อ๋อไม่มีแล้วฮะ คือหมายถึงหมายถึงว่าจะขอเพิ่มอย่างเช่นนะคะวันเย็นของวันที่ยี่สิบสามพฤศจิกายนแล้วแบบโอ้โหยังไม่หมดอะแล้วค่อยๆเล่าไปค่อยๆสาวไปแล้วยังจำเป็นอยู่เนี่ยอันเนี้ยเพิ่มได้ไหมคะ
ไม่ได้หรอกครับเพราะว่ากระบวนพินาล็อกไว้แล้วฮะอืม
กระบวนพินาล็อกไว้แล้วว่าจะต้องเสร็จภายในวันที่ยี่สิบสามโดยโดยโจทย์เองก็ไม่ไม่ไม่ไม่ประสงค์ที่จะสืบพยานปากใดอีกต่อไปครับเพราะว่ากำหนดไว้ชัดเจนแล้วครับ
อืมอืม
เพราะถ้าตามว่ากันไปตามกระบวนวิธีพินา
ตอนนี้ก็เป็นเรื่องระหว่างโจทย์กับศาลนะฮะ

เสร็จสิ้นกระบวนพินาหรืออ่า
จะเลื่อนไป เลื่อนไป

ครับ กฎหมายกำหนดไว้ไหมคะว่าต้องภายในกี่วันนะคะ
ก็จริงแล้วกฎหมายบอกว่าโดยเร็ว
ครับกระบวนพินาต้องกระทำโดยเร็ว
แต่ว่าถ้ามีเหตุถ้ามีเหตุขัดข้องเหตุ
ส่วนว่าจะต้องทำเรื่องสาเหตุที่ไม่ทำที่เลื่อนนานออกไปอาจจะ
สารท่านอาจจะบอกว่าท่านติดทำคำพิพากษาหลายคดีอะไรอย่างนี้ประมาณนี้ฮะ
คืออาจจะเป็นเย็นวันที่ยี่สิบสามเลยก็ได้ถูกไหมคะ
ก็เป็นไปได้ครับกฎหมายก็ไม่ได้ห้ามครับ ค่ะ

มันอาจจะเป็นสถิติหรือว่ามันเป็นสิ่งที่เป็นข้อสังเกตของคนที่อยู่ใน

สมมุติว่าท่านนัดว่าสอบเสร็จบอกได้เลยอย่างนี้
คือมันมีน้ำหนักที่จะเอียงไปทางใดทางหนึ่งโดย
สถิติที่ผ่านมาของคดีทั่วไปไหมคะ?
ส่วนใหญ่บางทีไต่สวนไปแล้วสารสารท่านเห็นว่า
พยานพอฟังได้ท่านก็สั่งมีมูลเลยก็ได้ครับ

ที่มันไม่มีอะไรสลับซับซ้อนมันปรากฏชัดเจนว่าเป็นหนี้กันจริงอะไรจริง
ท่านก็อาจจะสั่งเสร็จปุ๊บก็มีมูลเลยอะไรอย่างนี้ครับ
เรียกจำเลยมาสอบคำให้การเลยอะไรอย่างนี้ครับ
อย่างนี้เรียนเข้าใจถูกไหมว่า

ถ้ามันชัดเจนท่านก็คงสั่งเลยแหละจะได้ทุกอย่างรวดเร็วใช่ไหม
แต่อนุมานเอาได้ไหมคะว่าถ้านัด
คือไม่ได้บอกวันนั้นแต่ถ้านัดไปอีก
เป็นไปได้ที่อาจจะไม่มีมูลพอฟ้อง
ก็เป็นไปได้ทั้งนั้นแหละฮะก็คือในส่วนของการพิจารณาก็อยู่ที่ศาลนะครับ
เพราะอยู่ที่ข้อเท็จจริงพยานหลักฐานนะฮะ
สารท่านฟังว่าพญาหลักฐานไม่เพียงพอแล้ว

แห่งคดีว่ามันไม่มีมูลเพียงพอที่จะประทับรับฟ้องไว้

เดี๋ยวยังไงคุยกันอีกช่วงปลายเดือนนะคะ

ผมจองไว้แล้วนะว่าถ้าหลังจากคดี
นัดกับคุณครูไว้แล้วว่าจะเข้าไปหาคุณจอมขวัญเป็นรายการแรกเลย
โอ้โหไม่ได้ไม่ได้ดิฉันเรียนเชิญอยู่แล้วตลอดเวลาค่ะแม่
วันนี้ฝากนักข่าวทางไทยรัฐไปแล้วไทยรัฐทีวีไปแล้ว
ค่ะยังไงขอเจอหน้าครูหน่อยเจอหน้าทนายวรยุทธ์อีกสักรอบนะ
บอกว่าคุณครูบอกว่าฝากความคิดถึงทนายพิธีกรจอจานด้วย

ไม่บอกครับบอกว่าที่ดังที่สุดของไทยรัฐทีวีครับ
ค่ะค่ะได้ค่ะเดี๋ยวเขาดูรายการเขาคงทราบนะคะ

เดี๋ยวพักกันสักครู่ช่วงหน้าเดี๋ยวทนายสิทธาเข้าสายสักครู่ค่ะ

เลขาธิการมูลนิธิทีมงานทนายประชาชนนะคะ

ทนายสิทธาได้ยินชัดไหมคะ

ชัดนะทนายสิทธาคะเมื่อสักครู่นี้คุยกับทนายวรยุทธ์
คือขั้นตอนนี้ต้องจบในวันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายนแล้วถูกไหมคะ?
ถูกต้องครับเพราะว่าศาลท่านให้วันที่ยี่สิบสองกับยี่สิบสามเนี่ย
อีกแค่สองครั้งเท่านั้นนะครับถ้าเกิดว่าสืบไม่เสร็จ
ก็ให้ถือว่าติดใจสืบเท่านี้นะครับ
เพราะว่าผู้ใหญ่ท่านติงมาว่าคดีนี้มันนานเกินไปแล้วนะครับ
เราก็ยังไต่สวนมูลฟ้องกันไม่เสร็จนะครับท่านก็เลยเร่งรัดให้
หมายถึงยังไงคะหมายถึงผู้พิพากษาเองท่านบอกว่ากินเวลานานไปเหรอคะ
ใช่ครับมันนานนานไปครับท่านก็เลย เร่งรัดว่าเดือน นี้นัดนัดสามวันเลย อ๋อ อ๋อ
แล้วก็เอาให้เสร็จภายในเดือนนี้นะครับ ทนายสิทธาที่ทราบมาเนี่ยนะคะ
คืออีกสองเนื่องจากวันนี้ก็เป็นเจ๊บ้าบินคนเดียวอีกสองวันที่เหลือจะเป็นสามคน
คำถามคือถ้าสองวันสามคนไม่ทันเนี่ยอันนี้มันมันเป็นข้อได้เปรียบเสียเปรียบของ
ฝั่งฝั่งครูหรือฝั่งลุงจรูนคะ คือจริงจริงแล้วเอาตามตรงอะนะครับ
ที่สำคัญเนี่ยก็คือครูปีชาเจ๊บ้าบินแล้วก็เจ๊พัดแค่สามคนเท่านั้นแหละครับ
คนอื่นนี่ก็ไม่ได้เป็นสาระสำคัญอะไรมากแล้วล่ะครับ
จะมีหรือไม่มีผมว่ามันก็ไม่ได้ทำให้ข้อได้จริงเปลี่ยนแปลงไปมากนะครับ
อันนี้หมายถึงในมุมมองของทนายสิทธาใช่ไหม?
ใช่ครับ ในมุม มองของของผมนะครับ แล้วอีกอีกสามคนเนี่ย อ่า อ่าอ่าอ่า
ส่วนอีกสองคนเนี่ยผมก็เดาเอานะครับ
อันนี้ก็คือผมผมคาดการณ์เอานะครับ
เดี๋ยวนะคะอันนี้คุณไปคาดการณ์ได้ไงคะ
หมายถึงดูจากบัญชีพยานที่ส่งสารเหรอคะ?

อืมคือจนถึงตอนเอางี้เอาเฉพาะวันนี้ก่อนนะคะ
วันนี้ไม่ได้มีการนอกเหนือจากเจ๊บ้าบินเนี่ย
ไม่ได้มีการมีหลักฐานใดใส่เข้าไปอีก
ในการระหว่างการไต่สวนเลยใช่ไหมคะ?
มีครับวันนี้วันนี้เราก็เอาภาพเอกสารต่าง
แล้วก็หลักฐานทางวัตถุพยานที่เคยถามมาแล้วนะครับ
เอามาซักค้านนะครับ
ซึ่งคืออย่างนี้นะมันก็มันก็มีรายงานออกมาเหมือนกันนะคะ
ว่ามีการใช้หลักฐานในศาลวันนี้
ซึ่งวันนี้การใช้หลักฐานที่ว่านี้เนี่ย
มันสามารถบอกซ้ายขวาหน้าหลังของคดีได้เลยไหมคะ?
ก็จริงแล้ววันนี้เป็นถือว่า
หลายหลายอย่างนะครับเป็นสิ่งสำคัญในคดีเลยแหละนะครับ
ที่ที่วันนี้ได้ซักค้านไปนะครับแล้วก็

ดิฉันก็กลัวกลัวผิดกฎหมายเหมือนกัน

ครูปีชาตัวเจ๊บ้าบิน
แล้วก็ตัวเจ๊พัดสำคัญที่สุด
ในมุมของฝั่งของลุงจรูนใช่ไหมคะ
แต่ คำถามคือ

มีการใช้เสียง

เพราะว่าก่อนหน้านี้ที่เป็นข่าว

แล้วก็ที่มีการบอกว่ามีคลิปออกมาเป็นเสียงสนทนา

เพราะว่าเป็นตัวเจ๊บ้าบินวันนี้ที่ขึ้นศาลนะคะ

ใช้ทุกสิ่งที่สำคัญในการซักค้านแล้วกันครับ
ไม่ขอระบุว่ามีอะไรบ้าง

ผมก็ใช้ถามทั้งหมดแหละนะครับ

แต่สมมุติว่าถ้าเอาบทสนทนามาวันนี้เนี่ย
คือเวลาสู้คดีคนที่จะเอาบทสนทนานี้มา

คือคงจะไม่ใช่ฝั่งของครูปีชาเอามาถูกไหมคะ อ๋อถ้าเกิด
ถ้าเกิดเอาเอาพูดถึงคดีทั่วไปนะครับ
ในการทำลายน้ำหนักพยานนะครับ
เราก็จะต้องเอาหลักฐานไม่ว่าจะเป็นเอกสาร
คลิปเสียงหรืออะไรต่างเนี่ยมาถามพยานนะครับ
เพื่อที่จะให้ให้ศาลเนี่ยได้ดูว่า
พยานหลักฐานพยานบุคคลที่มาสืบเนี่ย
ให้การไม่ถูกต้องตรงความเป็นจริงยังไงนะครับ
คือคือผมโดนข้อห้ามไงครับคุณจอมขวัญ
อ๋อค่ะค่ะค่ะไม่เป็นไร ครับ
ใจนะครับ จริงๆแล้วผมก็อยากจะเล่า หลายอย่างนะครับ มีข้อกำหนด ค่ะค่ะค่ะ
ทีนี้อีกอีกสามปากเนี่ยนะคะอีกสามปากเนี่ยทนาย
นายตั้มในฐานะสู้คดีแทนลุงจรูนเนี่ย
กังวลไหมเพราะว่าคือตัวท่านรองกฤษณะเองเนี่ยนะคะ
นักข่าวไทยรัฐทีวีไปถามท่านเพราะว่ามีข่าวออกมาว่าท่านจะต้องขึ้นด้วย
ท่านบอกว่าณวันนี้ท่านยังไม่รู้เลยว่าท่านจะต้องเป็นคนขึ้น
ซึ่งธนายวรยุทธ์บอกเมื่อสักครู่นี้ว่าอ๋อเดี๋ยวยังไม่ได้ส่งถึงตัวท่าน
แต่คำถามก็คือว่าถ้ารองกฤษณะเป็นผู้ที่ถูกเรียกมาขึ้น
แล้วท่านอยู่ในส่วนของการทำงานกับภาค๗
แล้วตอนนั้นภาคเจ็ดชี้ว่าลอตเตอรี่เป็นของลุงจรูขออภัยค่ะของครูปีชาเนี่ย
กังวลไหมในฐานะทนายของลุงจรูนคะ
ไม่กังวลเลยครับเพราะว่ายังไงก็แล้วแต่เขาไม่ใช่ประจักษ์พยาน
เขาเป็นพยานบอกเล่านะครับแล้วถึงแม้ว่าจะชี้ว่า
ตอนนั้นเนี่ยเขาชี้ว่าเป็นของทางทางครูปีชานะครับ
แต่ว่าเขาก็ยังไม่ได้มีการสรุปสำนวนนะครับแล้วก็มีการโอนสำนวนไปก่อน
ซึ่งผมคิดว่าไม่ใช่สาระสำคัญแล้วก็ไม่ใช่พยานสำคัญเลยดีกว่านะครับ
ผมกลัวอยู่อย่างเดียวคุณจอมขวัญกลัวจะมีพยานที่เอาคลิปเข้าไปมากกว่า
เพราะว่าผมยังไม่เห็นคลิปลงก้มเก็บเลยนะครับ
ซึ่งวันนี้ไม่มีใช่ไหมคะไม่มีคลิปก้มเก็บเข้าไปในศาล
ผมยังไม่ยังไม่เห็นเลยครับแต่ว่าก็ไม่แน่อนาคตอีกสองปากอาจจะมีก็ได้นะครับ
คือ ยี่สิบสอง กับ ยี่สิบสาม พฤศจิกายนนี้นะคะ
ขอเปลี่ยนโหมดหน่อยคือเนื่องจากไม่เจอออกสื่อเลย
หลายคดีนะที่ตัวทนายสิทธาต้องชี้แจงนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงินนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องวิ่ง
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอื่นที่เกี่ยวข้องกับคดีต่าง
ตกลงว่าจะยังไงคือตอนนี้ต้องไปขั้นตอนไหน
สำหรับตัวทนายสิทธาต้องไปชี้แจงหน่วยงานไหนองค์กรไหน
ยังไงบ้างคะ ก็เนี้ยก็เอ่อ
ที่ต้องชี้แจงนะครับก็มีสภาธนายความแหละหลักนะครับ
แล้วเรื่องนี้ผมก็คงจะไม่ไปตอบโต้หรือว่าอะไรแหละ
เพราะว่าผมรอเข้าสู่กระบวนการนะครับแล้วก็จะไปพิสูจน์ความบริสุทธิ์
นะครับแล้วเมื่อถึงเวลาเนี่ยผมก็จะมามาบอกให้
ทุกคนรวมทั้งคุณจอมขวัญทราบเนี่ยว่าเรื่องราวเป็น
ยังไงนะครับ คือหมายถึงว่า ไม่ได้เลี่ยงที่จะชี้แจงแต่
ว่ารอให้คดีจบอย่างเงี้เหรอคะ ผมจะไปชี้แจงกับ
หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับ คงจะไม่มา ดีเบตกับใคร
เพื่อที่จะเอาเรตติ้งอะนะครับคงจะรอชี้แจงหน่วยงานที่เกี่ยว
ข้องนะครับแล้วก็เมื่อถึงเวลานะครับผมค่อยชี้แจง
อีกทีหนึ่ง ซึ่งต้องรอคดีจบป่ะคะ เดี๋ยวเมื่อถึงเวลา
ที่เหมาะสมเดี๋ยวผมจะบอกอีกทีนะครับ เอาอย่างนี้ที่
ที่แน่ชัดคือจะมีอยู่สององค์กรก็คือสภาธนายความ
แน่ถูกไหมคะ อ่าแล้วก็ตำรวจถูกไหมคะ ครับผม ครับ
อ่า ซึ่งอันไหนน่าจะจบก่อนคะ เอางี้ที่ไหนเรียกที่ไหน
เรียกเรียกก่อนกันคะ ยังไม่มีที่ไหนเรียกเลยนะครับ
ยังไม่มีที่ไหนเรียกเลยแต่ว่าที่สภาธนายความผม
ทราบมาว่าได้มีหนังสือมาให้ผมชี้แจงแล้วแต่หนังสือเนี่ย
ผมยังไม่ได้รับซึ่งถ้าเกิดว่าผมไม่ได้รับเนี่ย
เดี๋ยวผมก็จะเดินทางไปรับหนังสือด้วยตัวเองที่สภา
ความนะครับเพราะว่ามีมีคนแจ้งมาว่าส่งมาตั้งแต่
อาทิตย์ที่แล้วแล้วผมก็พยายามไปที่ปรายศนีย์มาสองสาม
รอบแล้วก็ยังไม่ได้นะครับฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดยังไม่ได้อีก
ผมคงจะต้องไปรับหนังสือเองเพราะว่ามันมีกำหนดระยะเวลาในการชี้แจงอยู่
เดี๋ยวถ้าเกิดว่าผมไม่ชี้แจงเดี๋ยวจะกลายเป็นว่าผิดไปซะอีกนะครับ
จะไม่ให้สัมภาษณ์นักข่าวไม่มีการแถลงข่าวเลยในเรื่องคดีพวกนี้เหรอคะ ไม่ไม่
ไม่ถึงกับว่าไม่แถลงข่าวไม่อะไรเลยนะครับแต่ว่าต้องบอกคุณจอมขวัญว่า
เดี๋ยวขอให้รอให้ถึงเวลาที่เหมาะสมนะครับ
ผมคงจะชี้แจงให้ประชาชนที่คางแคงใจนะครับให้ทราบว่าเรื่องราวทั้งหมดเป็นยังไงดีกว่านะครับ
ฉันนัดไว้ทั้งทนายวรยุทธ์แล้วก็ทนายสิทธาเบื้องต้นเลยก็แล้วกันนะคะ
ก็คงจะต้องนี่แหละโทรศัพท์ขอสัมภาษณ์อีกนะคะ

สวัสดีครับ ค่ะ

ก็คงจะมีเหมือนกับเสียงนะคะ

ที่ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าอยู่ในส่วนที่เป็นหลักฐานในคดีในศาลหรือเปล่า

จะเปิดให้คุณผู้ชมได้ดูการสัมภาษณ์ของท่านกฤษณะทรัพเดตนะคะ

ที่ยังอยู่ในการทำงานของทั้งจังหวัดของภาคเจ็ดนะคะ
แต่ไม่ทันแล้วก็เลยจะสรุปว่า

เพราะอย่างไรซะทางท่านกฤษณะเนี่ย

ทนายวรยุทธ์จะขอให้ท่านขึ้นแน่นะคะ

เพียงแต่ว่าวันนี้ตอนที่นักข่าวไปถามท่านรองกฤษณะ

ส่วนวันนี้ตามการรายงานข่าวเนี่ยนะคะ
คือก็ยังไม่ได้มีคลิปที่น่าจะเป็นหลักฐานที่ดีที่สุด
ว่ามีคนก้มเก็บลอตเตอรี่นะคะ

และไม่แน่ใจด้วยว่าเป็นคนที่เคยมีชื่ออยู่ในข่าวหรือเปล่านะคะ